เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

รู้จักไหม คุณคุณไหมครับ
เสียงจริงตัวจริงนี่แหละครับพี่ปิงฟรุตตี้

โอ้โห ทั้งคู่จิ้นคู่จิ้มเลยว้าว

ผมเกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
ศูนย์สี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประเทศ ชาวบ้านนะคะชาวบ้าน ต่างมาชุมนุมไง
ประชุมที่ เอ้า ทำไมรู้ล่ะเนี่ย อ่าถึงเรื่อง ราวที่ ได้ประชุม มาโอ้ย ยังไม่ได้ร้องอะ ที่บ้านผู้ใหญ่ลี ไง ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวไง ลา ที่ได้ประชุมมา ให้คะแนนเลยไหมฮะ ยัง แล้วเพลงนี้ออกปีอะไรครับ เพลงนี้ออก ปี จำได้ไหมคะ
ชุดที่ห้า สามศูนย์มั้ง สองห้าสาม ศูนย์ เท่าไหร่สามสิบ ยี่สิบหกคะแน ประมาณนั้น ใกล้เคียง ครับผม ผมเรียนอยู่ปี สอง ยี่สิบหก ยี่สิบ

ว่ารักเธอรักเธอทุกๆคืนก็ฝันทุกวันยิ่งละเมอ
ใจมันรักเธอโปรดจงเข้าใจ
ว่ารักเธอฉันรักเธอหมดใจ
ยืนตรง เล็งหัวใจไปที่เธอ
หยุดเลยหยุดเลยคิดว่าเจออีกครั้งจะตรงกับรักเธอ
พอเจอหน้ากันก็สั่นไปทุกทีทุกที
ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
จะลองอีกทีกลัวเธอไม่มอง
ลองห้ามใจ ไม่คิดถึงเธอไม่ไหว
ยังคง เล็งหัวใจไปที่เธอ
จะบอกยังไง ให้เธอเข้าใจ
จะบอกยังไง ให้ตรงใจเธอ
เก็บไว้ฉันก็คงต้องกลุ้มใจ
กลัวใครบอกเธอไปก่อนฉันว่า
พบกันเพียงแค่ครั้งเดียวใจก็เพ้อ
ใจมันอยากเจออยากบอกว่ารักเธอรักเธอ
ทุกๆคืนก็ฝันทุกวันยังละเมอ
คอยตามติดเธอโปรดจงเข้าใจ
ว่ารักเธอ ฉันรักเธอหมดใจ
ยังคง เล็งหัวใจไปที่เธอ

มา